คุณผู้ชมครับสำหรับการเพิ่มทีมในศึกไทยพิมลีก
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เพิ่มจากสิบแปดเป็นยี่สิบทีม
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วครับในปี สองพัน
ในครั้งนั้นมีการเพิ่มทีมจาก สิบแปด ทีมขึ้นมาเป็น ยี่สิบ ทีมครับ
ซึ่งความแตกต่างแล้วก็ความคล้ายมีอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ
ซึ่งในการเพิ่มทีมในครั้งนั้นครับ จำนวนในวันที่สำหรับการแข่งขันถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ
เพราะว่าย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ ช่วงระยะเวลา ในการแข่งขันก็คือ
เริ่มตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ส่วนการแข่งขันในฤดูการ สองพันสิบหก นี้จะเริ่มในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์
และไปสิ้นสุดในช่วงสิ้นเดือนของเดือนตุลาคมครับ
ซึ่งถ้านับรวมวันแล้วในปี สองพันสิบหก นั้นน้อยกว่านะครับ
ซึ่งจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการเตรียมทีมชาตินั่นเองครับ
ว่าถ้าหากมีจำนวนเพิ่มแมชมากขึ้นแบบนี้การเตรียมทีมชาตินั้นจะเป็นอย่างไร
ในปีสองพันสิบสี่นะครับในครั้งนั้นมีการพักเบรกหนึ่งช่วงครับ
น่าสนใจครับเพราะว่าถ้าหากทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียได้แล้ว
ซึ่งก็มีโอกาสสูงนะครับว่าจะเป็นไปได้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงต้นเดือนกันยายนและช่วงต้นเดือนตุลาคม
ก็น่าสนใจว่าจะมีการเตรียมทีมชาติอย่างไร
เพราะว่าโปรแกรมนั้นถือว่าแน่นมากจริงนะครับ
ส่วนโปรแกรมการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
นั่นทำให้จำนวนแมชที่จะแข่งขันในช่วงกลางสัปดาห์ก็มากขึ้นตามไปด้วย
จากปกติจะมี๓๔แมชสำหรับ๑๘ทีม
ก็จะเพิ่มมาเป็น สามสิบแปด แมชสำหรับการแข่งขัน ยี่สิบ ทีมในลีกนะครับ
ไปในปี สองพันสิบสี่ มี เก้า แมชนะครับที่ต้องแข่งขันในช่วงกลางสัปดาห์
ส่วนในปีนี้คาดว่าแมชที่จะมีจำนวนมากที่สุดก็คือสิบแมชครับที่จะต้องแข่งขันในช่วงกลางสัปดาห์
พูดง่ายถ้าแข่งขันในปีนี้คาดว่า หนึ่ง เดือนจะต้องแข่งอย่างน้อย ห้า นัดโดยการเฉลี่ยนะครับ
ส่วนในปีนี้ยังไม่ระบุกันอย่างชัดเจนนะครับ
ส่วนเรื่องของลิขสิทธิ์แน่นอนต้องมีการเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากมีการเพิ่มทีม
เพราะว่าในการเพิ่มทีมก็จะมีค่าลิขสิทธิ์เพิ่มมาด้วยอีกสองทีมนั่นก็คือเพิ่มจำนวนทีมละยี่สิบล้านบาท
นั่นทำให้ในปี สองพันสิบหก จะต้องมีการจ่ายค่าลิขสิทธิ์อีก หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาทนะครับสำหรับอีก สอง ทีมที่เพิ่มขึ้นมา
ซึ่งเมื่อมีการเพิ่มทีมแบบนี้แล้วถ้ามองในอีกมุมหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
แต่อีกมุมหนึ่งก็น่าเป็นห่วงครับว่าการเตรียมทีมชาตินั้นจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหน